เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ที่มีหญิงคนหนึ่งที่ท้องแก่นะฮะเจ็บท้องจะคลอดลูกนะครับ
แล้วไปอยู่บนถนนนะฮะอยู่บนรถพอดีเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าสาวนอดอนเมืองนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นโชคดีจริงนะฮะเพราะว่าระหว่างที่กำลังเจ็บท้องปวดท้องอยู่จะคลอดลูกเนี่ย
มีคุณหมอที่ผ่านมาแล้วเจอพอดีท่านเห็นบนรถนี่ไหมฮะ
ผู้หญิงที่นั่งทำคลอดอยู่เนี่ยฮะเสื้อสีเทาๆดำเนี่ยนี่คือคุณหมอ
สูตินารีเวช ใช่โอ้โหเป็นสูตินารีเวชด้วย
เฉพาะทางด้วยเลยอะ โอ้โหมาเจอเหตุการณ์นี้พอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับค่ะ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าแปดศูนย์หกศูนย์หนองบัวลำพูนะฮะ
คือรถคันนี้จะไปโรงพยาบาลภูมิพลนะฮะแต่ว่าตอนที่รถมาถึงบริเวณหน้าสอนอดอนเมือง
สาวท้องแก่ที่นั่งอยู่ในรถน้ำคล่ำแตกไหลออกมาเต็มพื้นเลย
ต้องทำคลอดอย่างกระทันหันนะฮะ คือสาวท้องแก่เนี่ยชื่อว่านางสาว
ประสานรถพยาบาลประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพให้มาช่วยเหลือนะครับ
ระหว่างนั้นนะครับตอนที่กำลัง รอช่วยเหลือกันอยู่รอรับความช่วยเหลือ
อยู่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งฝ่าฝูงชนนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่เขากำลังทำงานกันอยู่เนี่ยเข้ามาที่ที่เกิดเหตุเลย
มาถึงก็ขอถุงมือยางจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาสวมใส่
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอคือแพทย์เจ้าหน้าที่ก็เลย
อ้าวถ้างั้นคุณหมอเอาเลย นะครับ ผู้หญิงคนนี้ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำคลอดนะฮะแล้วก็ทั้งแม่และลูกก็ปลอดภัยดีนะฮะเรียบร้อยเลยนะฮะ
ทารกที่เพิ่งคลอดเลยนะครับบนรถคันนี้เป็นเพศชายสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ
แล้วพอทำคลอดเสร็จ คุณหมอก็ ส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับรถกู้ชีพของโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
แล้วก็นำแม่และเด็กไปรักษาไปดูแลอาการต่อนะฮะ
จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นทำให้ทราบว่าผู้หญิงคนนี้นะครับที่มาทำคลอดฉุกเฉิน
ก็คือแพทย์หญิงปริยทัศน์เจริญช่าง หรือว่าหมอปุ๊กนะฮะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าตอนนั้นกำลังเดินทางจะไปทำธุระ
ระหว่างขับรถผ่านหน้าสอนอดอนเมือง
เห็นตำรวจจราจรปิดถนนหน้าสอนอไม่ให้รถผ่านเข้าไป
ตรงนั้นนะก็เหลือไปเห็นที่บริเวณที่หน้าเสาทงเนี่ยมีคนมุงดูอยู่ที่ด้านหลังรถกระบะ
คือคุณหมอปุ๊กบอกว่าคิดว่าต้องเป็นอุบัติเหตุ
คือต้องมีอะไรแหละแต่เชื่อว่าคงจะเป็นอุบัติเหตุ
ก็ชะลอรถสอบถามชาวบ้าน
ก็เผื่อจะเป็นเหตุฉุกเฉินอย่างน้อยเราเป็นหมอก็จะไปช่วยได้
ชาวบ้านบอกว่าอ๋อมีผู้หญิงใกล้คลอดอยู่บนรถรอหน่วยกู้ชีพอยู่
แล้วคุณหมอทีนี้เป็นหมอสูตินารีเวชกรรมด้วย
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปเลยครับ
แสดงตัวว่าเป็นแพทย์สูตินะฮะแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ
ถ้าไม่รีบช่วยเหลือกรณีแบบนี้เนี่ยคุณแม่อาจเกิดการตกเลือดจนเป็นอันตรายได้
ก็ดีใจมากที่สามารถช่วยเหลือทั้งแม่และเด็กได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
แม้ว่าจะไปทำธุระแล้วทำธุระไม่ทัน

กับการช่วยชีวิตคุณแม่แล้วก็ลูก

แล้วคนที่เป็นแม่เนี่ยเขาก็
ให้ข้อมูลกับตำรวจสอนอดอนเมืองนะครับ
บอกว่าเมื่อเที่ยงเนี่ย
ไปหาคุณหมอมาแล้วที่โรงพยาบาลรอบหนึ่ง

เพราะวันนี้เป็นวันครบกำหนดคลอด
แต่ว่าแพทย์บอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิด
ให้กลับไปพักที่บ้านก่อนก็ได้

ระหว่างทางที่จะเดินทางกลับ

รู้สึกปวดท้องมากนะ

คือญาติต้อง รีบนำกลับขึ้นรถอีกรอบหนึ่งนะฮะ

เรื่องของอาการน้ำคล่ำแตกอันตรายนะ

นอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแม่แล้วเนี่ย
น้องเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำคล่ำแตกแล้วไม่ช่วยเนี่ย
น้องมีโอกาสติดเชื้อในสมองได้นะคะ

คือเด็กที่อยู่ในท้องของคุณแม่เนี่ย

แล้วเขายังไม่สามารถที่จะคลอดออกมาได้เนี่ย